ดูด้านหลังสิจริงเมื่อวานเราก็เล่าเรื่องนี้ไปแล้วนะ
ล่าตำรวจอุ้มพ่อค้า
สรุปเป็นตำรวจจริงเหรอ ที่มาทำกับพ่อค้าน้ำเต้าหู้ นั่นน่ะสิ
มัดมือมัดเท้าลากขึ้นรถ
ลองดูเหตุการณ์อีกรอบนึงเดี๋ยวเล่าความคืบหน้าเรื่องนี้ค่ะ
โอ้โหแล้วพี่ดูผู้เสียหายสิที่ถอดเสื้อคือลงไปกลิ้งอยู่กับพื้นแล้ว
สู้อะไรไม่ได้เลย ใช่ก็มากันสองคนน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเอาวางไว้ก่อนนะคำว่าตำรวจปลอมเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังสรุปแล้ว
ปลอมหรือจริงหรือเคยเป็นตำรวจหรือยังไง

มีที่ช็อตด้วยแล้วก็เอาตัวผู้ชายคนนี้ขึ้นรถไปค่ะ
แต่เขาใส่เสื้อเสื้อสะท้อนแสงตำรวจอะ
นี่ไงใส่เครื่องแบบที่ใครก็คิดว่านี่แหละคือตำรวจแน่
แล้วทำไมทำไมถึงมาทำแบบนี้
มีการอุ้มผู้เสียหายขึ้นรถชิงเงินชิงรถกระบะ
แต่รู้ไหมตรงพอขับไปตรงใจไฟแดงอะ
เหยื่อดิ้นหลุดแล้วก็หนีออกมาจากรถกระบะคันนั้นได้
ส่วนรถเนี่ยรถก็จริงเป็นรถของผู้เสียหายเนี่ยนะคะ
กลายเป็นว่าสองคนลูกศรแดงนะเขาขับหลบหนีไป
ทีนี้ตำรวจจริงเนี่ยก็ได้รับแจ้งจากพลเมืองดีต้องวอ
โดนชิงไปปรากฏว่าฝั่งคนที่เอาไปเนี่ยนะ
นี่กระบะขาวคันนี้ค่ะ
แล้วก็ใช้เส้นทางที่อำเภอธามกามุ่งหน้าอำเภอด่านมะขามเตี้ย

วกเข้าตัวเมืองกาญจนบุรีแล้วก็มุ่งหน้าไปพนมทวนแล้วหนีไปอะ
นี่เราทำเป็นให้คุณผู้ชมได้ดูเลย
ผังตรงที่เขาหนีตรงที่เขาวง
คิดดูสิระยะทางเป็นร้อยกิโลค่ะ
มีความคืบหน้าเรื่องนี้ยังไงบ้าง
บ่ายเมื่อวานค่ะตำรวจภูทรจังหวัดกาญจนบุรี

วางแผนจับกลุ่มตัวทั้งสองคน
แล้วก็เอาตัวพ่อค้าน้ำเต้าหู้ที่เป็นผู้เสียหาย
ชื่อคุณจีรวัตรชำนาญเวทหรือว่าคุณป๊อปอายุ ยี่สิบห้า ปี
หนีเอาชีวิตรอดมาได้อันนี้ตอนที่มาถึงที่โรงพักเนี่ยนะคะ
มาสอบปากคำหน่อยตำรวจก็เอาภาพอดีต
ตำรวจภูทรท่าเรือยศดาบตำรวจเป็นผู้ต้องสงสัย
คนนี้คนนี้เอามาให้กับคุณป๊อปจีรวัตรดู
คุณป๊อปจิรวัตรบอกว่านี่แหละหนึ่งในสอง

จำได้ใช่ไหม จำได้เลย แล้วนอกจากนั้นเนี่ยคุณจิรวัตรเปิดเสื้อให้กับทีมข่าวดูดูสิ
ผมโดนช็อตไฟฟ้าเป็นแผลตามตัวโดนหลายจุดเลยเหมือนกัน
แล้วก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังนี่เห็นไหม โอ้โหนี่ไงเป็นรอย
เปิดเสื้อให้ดูนั่นน่ะรอยช็อตหนึ่ง สองนั่นน่ะสามจุดอยู่ตรงนั้นน่ะนะคะ
เล่าให้ฟังบอกว่าจริงผมขับกระบะจะกลับบ้าน
แต่ว่าระหว่างทางผู้ชายสองคนนั้นเขาแต่งตัวเหมือนตำรวจแหละ
เข้ามาทำร้ายแล้วก็เอาเครื่องช็อตไฟฟ้ามาช็อตผม
หลังจากนั้นเขามัดมือมัดเท้าผมด้วย
แล้วก็อุ้มผมไปไว้ที่เบาะหลังคนขับ
แล้วเขาก็เอากระบะของผมขับหลบหนีไป
ผมพยายามนะตอนที่ผมอยู่หลังคนขับเบาะหลังผมดึงเชือกที่ข้อมือให้มันหลุด
แล้วค่อยแก้เชือกที่มัดเท้าออก
แล้วตอนนั้นผมก็นิ่งอยู่นะรอจังหวะไง
รอตอนที่คนขับชะลอตรงแยกไฟแดงปั๊บ
ผมเปิดประตูแล้วโดดลงมาเลยไปขอความช่วยเหลือจากร้านก๋วยเตี๋ยวค่ะ

บิดกุญแจออกแล้วก็เปิดรถ
ผมก็แบบแบบว่าปัดแบบปัดสู้
ที่ว่าเขาจะช็อตผมก็สู้กันมาจนข้างล่างสู้กันแบบ
สู้กันแบบสู้กันนานเลยครับเพราะว่า

นี่ไงคุณผู้ชมพอเจ้าหน้าที่ตำรวจตัวจริง
เขาเอาภาพอดีตตำรวจที่บอกว่าเป็นยศดาบตำรวจใช่ไหม
แล้วเอาให้กับทางฝั่งคุณป๊อปผู้เสียหายดูคุณป๊อปก็จำได้แม่นเลย
ดังนั้นศาลก็เลยอนุมัติหมายจับค่ะ
นายบันเทิงแตงอ่อนอายุห้าสิบเอ็ดปี
เป็นอดีตตำรวจสังกัดสพท่าเรือที่กาญจนบุรี

แล้วก็เป็นหนึ่งในผู้ก่อเหตุคนนี้นั่นแหละ

ประวัติเขาตอนปีห้าเจ็ดนู้นนะคะ
กรกฎา อุ้ยฆ่าสองผัวเมีย
ใช่เคยก่อเหตุฆ่าล้างหนี้ห้าหมื่นบาท
เอาปืนยิงสองสามีภรรยาจนเสียชีวิตอะ
นั้นก่อเหตุที่พื้นที่สพบางแพรที่ราชบุรี
แล้วตอนนี้ค่ะอยู่ระหว่างการตามตัวมา
จะมาดำเนินคดีนะคะนี่ดาบตำรวจบันเทิงแตงอ่อน
สรุปคือหนึ่งในสองที่คุณผู้ชมเห็นที่เราชี้ว่าตำรวจปลอมอะ
ในสองเคยเป็นตำรวจมาก่อน

ต้องตามจากนี่แหละจากคนคนนี้นี่แหละค่ะ

จะได้รู้ว่าคือใครแล้วมาทำแบบนี้ทำไม
ถึงว่ามีเครื่องแบบตำรวจด้วยมีที่ช็อตไฟฟ้าอีก ครับ